มาดูเรื่องของแม่ลูกหน่อยนะฮะ

ตามตำนานที่ว่ากันมาเป็นงูจงอ่าง
งูจงอางแม่ลูกเนี่ยที่เคยมีเสียงเล่าขานกันมานานแล้ว
ว่าที่ถนนพระรามสองเมื่อก่อนเรียกว่า

แล้วมีถนนอยู่ช่วงหนึ่งที่กำลังก่อสร้างเนี่ย
คนงานเขามีงูจงอางมาเข้าฝันคุณเขียนมาสอน

ขอให้ลูกที่เป็นไข่อยู่เนี่ย

ที่ชาวบ้านเชื่อถือกันมากนะฮะ
ไปอยู่ที่บริเวณซอยสี่สิบแปดถนนพระรามสอง

แล้วคนก็ไปกราบไหว้บูชากันตลอด
โดยเฉพาะช่วงใกล้หวยออก

เขาว่ากันว่าถ้าไปที่ศาลงูจงอาง
แล้วเจองูจงอางตัวเป็น
จะยิ่งโชคดีอะไรที่ขอไว้มันจะสำเร็จ

มุมนึงเนี่ยเราคงจะโชคดีแหละ

งูมันจะขึ้นมาไหม หรือเดินไปเดินมาแถวนั้นจะโดนงูฉก ใช่
งูกัดอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะฮะทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราก็เลยลงพื้นที่เลยครับเพื่อที่จะไปตรวจสอบ
ว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นอย่างไรนะครับ
คุณพัชรวรินพัชรปภานันผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ไปเลยครับ
สารเจ้าแม่งูจงอางและลูกเป็นเจ้าแม่งูจงอางและลูกนะ
เพราะตามตำนานที่เขาเล่ากันมาเนี่ยคือเป็นแม่งูจงอางกับลูกงูจงอาง
ที่เจอเรื่องก่อสร้างแล้วก็ถูกทับตายอะไรพวกนี้แล้วก็มีอาถรรพ์ด้วยมานะครับ
อยู่ที่ถนนพระรามสองซอยสี่สิบแปดเขตบางขุนเทียนกรุงเทพนะครับ
วันนี้มีคนมาเยอะฮะมากราบไหว้สารเจ้าแม่งูจงอางและลูกนะครับ
คนที่มาไหว้ขอพรแล้วประสบความสำเร็จดังใจนึกที่ขอพรเอาไว้
เขาทับตอนทำถนนนะคะเขาก็เชื่อกันแบบนี้
ก็เลยเอาไข่ไก่แบบไข่ดิบไปถวาย
ส่วนผู้หญิงใส่แว่น

นี้คือคนที่โพสต์ล่าสุดนะนะ

ผู้ที่มากราบไหว้ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
เมื่อมาไหว้ขอพรหรือขอโชคลาภจากเจ้าแม่งูจงอางแล้ว
ก็จะประสบผลสำเร็จตามคำขอทุกครั้ง

นำน้ำหรือว่านำไข่ไก่มาถวายมาแก้บน
บางคนก็แก้บนด้วยการจ้างหนังกลางแปลงมาฉายที่ศาลก็มีนะครับ อย่าง ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้บอกว่า

พร้อมกับขอพรด้วยให้ทำเรื่องต่างสำเร็จ
ขอให้ทำเรื่องที่จะไปต่างประเทศได้สำเร็จ

วันนี้ก็เลยเอาไข่ไก่เก้าสิบเก้าฟองมาถวายเจ้าแม่งูจงอ่าง
เพราะว่าขอพรสำเร็จดังที่หวังเอาไว้

เพื่อนซึ่งไปประเทศอื่นก็ติดตลอด

หนูก็เลยลองมาบ้างเพราะว่าไม่อยากติดต่อมอบ
ถ้าเราไปแล้วกลัวเสียตังค์ฟรีอะไรอย่างนี้
ซื้อตัวไปไม่ได้เข้ามันก็เสียดายใช่ไหมคะ
ก็เลยค่ะได้
ก็นี่แหละค่ะก็คือถ้าเกิด
ก็คือหนูพูดว่าถ้าเกิดหนูได้ผ่านนะคะ
หนูก็จะกลับมาอีกครั้งนึง
ก็เอาไข่มาเก้าสิบเก้าฟองค่ะ
ก็เชื่อนะคะ
คือดูประวัติตั้งนานแล้วค่ะ

ก็มาก็ลองมาดูค่ะ
ก็เห็นหลายคนเข้ามา

เขาบอกว่าถ้าเกิดเจองูจงอางจะโชคดีค่ะ

ครั้งล่าสุดที่หนูมาขอเรื่องผ่านตม.
หนูก็เจอ หนูก็เจอ

เขาก็บอกว่าจะได้ไปประเทศ

มันก็จริงก็อธิษฐานค่ะมีเจองูจงอางเผือกด้วยค่ะเจอสามตัวค่ะวันนั้น ที่นี่ค่ะ โห เขาก็เจอกัน

ตัวเจองูจงอางเผือก
ใช่ก็บางคน

เนี่ยบอกว่าหากใครที่มา

งูอยู่ที่ข้างศาลนะคุณเขียนมาสอน
ถือว่าจะประสบความสำเร็จ

แล้วมาก็ได้เห็นงูแบบนี้ไงแล้วก็ชอบชอบสัตว์แบบเนี้ย ก็เลยมาก็มาขอโชคลาภ มาอะไรก็ก็โอเคอะก็ ก็ได้ผล เคยขอแล้วได้ไหมคะ ก็ได้ค่ะ ก็ขอตามที่เราเราอยากอะไรแล้วก็สมความปรารถนาเรื่องการค้า
เรื่องอะไรแบบนี้ค่ะ ก็โอเค ก็เชื่อนะเราเราก็ไม่ลบหลู่แต่ว่าถ้ามามาตาม ศรัทธานะคะ คือเรา

แล้วก็ได้เห็นงูอะไรแบบนี้ค่ะ

แบบแม่ค้าเขาเล่าให้ฟังว่าออกไปบนกลางถนนเนี่ย
เขาก็ไม่ทำร้ายผู้คน ค่ะปกตินี่งูจงอาง
นี่เป็นสัตว์ร้ายใช่ไหมคะถ้าเราไปเจอในป่าอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะต้อง นั่นนะแต่ว่านี่เขาไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรมนุษย์อย่างนี้ ก็เลยว่าต้องโอเค
ต้องเชื่อ นี่มาสองครั้งแล้ว เพิ่งสองครั้งเองอะ
บ้านอยู่ใกล้ใกล้ก็เพิ่งสองครั้งเพราะพี่เป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายง่าย
แต่ว่าพอเรามาแล้วเราเจอแบบนี้เราก็ รู้สึกก็ น่าเชื่อ
มาอยู่ประมาณสามครั้งค่ะเห็นทุกครั้งเลย
บางทีก็มาเห็นสามตัวพร้อมกันบางทีก็เห็นตัวเดียวแล้วแต่ค่ะ
แต่ว่ามาแต่ละรอบนี้มันไม่รู้มันไม่รู้ว่าเจอ
เจอแต่ละแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันครับก็ดูตามตามเจ็ดตามอะไรเขาอะ
ใช่ครับ มีความเชื่อความศรัทธายังไงบ้างคะ ก็
ก็มีความเชื่อค่ะพอดี

ก็ได้ทุกครั้งแล้วแต่ท่านอะหนูแบบ
ไม่รู้ว่าคนอื่นก็ไม่รู้นะแต่ว่าหนูมาทีไรหนูถูกลอตเตอรี่ทุกที
อ่าก็เลยทำให้คนที่ไปนอกจากไหว้สารแล้วก็ไปดูงูด้วย
ว่าจะเจองูเป็นเป็นหรือเปล่าแต่คนดูแลสารบอกจริงก็เยอะอยู่แล้วนี่คะใช่
เป็นร้อยฮะเป็นร้อยผมก็ถามคุณพัชรวรินนะ
ผู้สื่อข่าวของเราที่ไปในวันนี้บอกว่าเออที่ที่เขาไปชะโงกดูกันเนี่ยค่ะ
มันสูงมันต่ำจากบริเวณบนศาลขนาดไหนเป็นไปได้ไหมที่งูมันจะแบบเลื้อยขึ้นมาอะไรขึ้นมาเนี่ย
คุณพัชรวรินบอกว่าสูง คือสูงมาก แล้วงูเหล่านี้ก็จะอยู่แถวนี้เพราะว่าเหมือนกับว่าเขามีอาหารกินอยู่แล้ว
เพราะว่าจะมีคนดูแลสารเขาจะเอาอาหารสดเอาไก่สดหรือว่าเอาไข่ไก่เอาอะไรพวกนี้
มาให้กินอยู่แล้ว ใช่แล้วให้อาหารทั้งเช้าเย็น มีเป็นร้อยร้อยตัวเลยเหรอคะ ค่ะ
ช่วงให้อาหารนี่ก็จะออกมาเยอะ แล้วเขาจะออกไปนอกพื้นที่ไหมหรือแบบทำร้ายคนไหม
ก็น่ากลัวนะถ้ามีเป็นร้อยตัวขนาดเนี้ย คนดูแลศาลเขาบอกว่าไม่เคยออกนอกพื้นที่อะ
ไม่เคยไปทำร้ายคน เราก็ไม่รู้นะเพราะว่าบ้านบ้านแถวนั้นเขาจะเจอเจองูไปแถวบ้านบ้างหรือเปล่า
แต่ตามตำนานเนี่ยบอกว่าแถวนี้พื้นที่แถวนี้งูเยอะอยู่แล้ว
สามสิบกว่าปีที่แล้วอะ เขากำลังพัฒนาถนนกันจากธนบุรีปากท่อ
ทำเป็นถนนพระรามสอง แล้วก็เนี่ย
ตรงหลักกิโลเมตรที่หกเจ็ดแถวที่พื้นที่ศาลเนี่ย
คนงานก็มีงูจงอางแม่งูจงอางมาเข้าฝัน เนี่ยบอกว่าเออ ค่ะ
ขอเวลาเจ็ดวัน อย่าเพิ่งทำเลยขอให้เนี่ยลูกเลิกของฉันคลอดเคลิด
ฟักออกมาเป็นตัวอะไรเรียบร้อยก่อน ปรากฏว่าไปบอกหัวหน้าคนงาน
หัวหน้าคนงานไม่เชื่อก็เอาไถเลย โอ้โหไถปุ๊บก็ทับไข่งูจงอางเลยอะ
แม่ด้วยตายกันไปหมด ตั้งแต่นั้นก็เกิดอาถรรพ์เรื่อยมานะฮะ ตายหมดทั้งแม่ลูก
เกิดอาถรรพ์ตลอดจนต้องสร้างศาลนะฮะจากศาลเล็กก็เป็นศาลใหญ่ขึ้น
ปัจจุบันก็เป็นสารเจ้าแม่งูจงอางและลูก ก็เป็นความเชื่อนะ ค่ะ
แต่อีกมุมหนึ่งก็ เออ คุณงูเยอะ งูจงอางด้วย นะคะ
คนก็บอกว่าถูกลอตเตอรี่กันก็เยอะค่ะ ครับ เดี๋ยวใกล้ๆวันเราค่อยไป ใช่ค่ะ